มีปัญหาเรื่องของการถ่ายภาพ

โดยเฉพาะการถ่ายภาพแบบไนท์ช็อต

โดยเฉพาะช่วงนี้ครับช่วงส่งท้ายปีเก่า

ใครที่อยากถ่ายภาพแบบไนท์ช็อตสวยวันนี้เรามีมาฝากกันครับ
เป็นการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนแล้วก็สวยงาม
ไม่แพ้การถ่ายภาพตอนกลางวันนะครับ
ติดตามจากคุณชะดารัฐโภคาธนวัฒน์ได้เลยครับ

หลายคนต้องหยิบสมาร์ทโฟนคู่ใจขึ้นมาบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
จะถูกตกแต่งด้วยไฟประดับตระการตาไม่แพ้กัน
แต่การถ่ายภาพด้วยกล้องจากสมาร์ทโฟนก็ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างค่ะ
ทำให้ภาพแตกเป็นลายดูไม่คมชัด
หรือเมื่อใช้แสงแฟลชหน้ากล้องสมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพบุคคล
แล้วทำให้ภาพใบหน้าออกมาดูมันวาวสว่างมากเกินไปแบบนี้
ตรงจุดที่มีไฟเนี่ยมันจะสว่างมาก
ถ้าเราไปเลือกไปโฟกัสหรือไปวัดแสงที่จุดที่เป็นไฟเนี่ย
ตรงส่วนมืดเนี่ยมันก็จะสว่างมากจนเห็นน้อย
แสงยิ่งน้อยการถ่ายภาพด้วยกล้องสมาร์ทโฟนยิ่งมีปัญหา
เนื่องจากรูรับแสงของกล้องโทรศัพท์มือถือ
และสมาร์ทโฟนยังมีโหมดออโต้
ที่มักจะปรับความสว่างของภาพให้เองโดยอัตโนมัติ
ทำให้บางครั้งภาพอาจสว่างหรือมืดเกินไป
ช่างภาพแนะนำว่าลองใช้แอปพลิเคชันตกแต่งภาพ
จะช่วยแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าในการถ่ายภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เพราะว่า มันจะสามารถปรับแมนนัวค่าบางอย่างได้
ทำให้แบบเวลายิ่งถ่ายในที่มืดเนี่ยเราก็จะปรับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
ซึ่งแบบเป็นแอปแบบยอดนิยมอยู่แล้ว
ว่าฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาติกว่า

ที่ช่วยตั้งค่ากล้องสมาร์ทโฟนก่อนถ่ายภาพ
โดยมีฟังก์ชันการปรับความสว่างและปรับโฟกัสได้

ก็ยังสามารถปรับแต่งภาพเพิ่มเติมตามความชอบ
จากนั้นจึงค่อยเซฟรูปก็ได้เช่นกันค่ะ
เป็นแอปปรับแต่งภาพหลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จแล้ว
โดยจะมีฟิลเตอร์หลากหลายให้เลือกค่ะ
เราสามารถเลือกปรับค่าความสว่าง
แสงและเงาให้เป็นไปตามที่ต้องการได้
นอกจากนี้ยังมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่ง
ที่ช่วยปรับแสงภาพถ่ายตอนกลางคืนได้อย่างเป็นธรรมชาติ
เนื่องจากสามารถเพิ่มความสว่างได้เฉพาะจุด

ใบหน้าของบุคคลในภาพมืดเกินไป
ก็สามารถกดเพิ่มความสว่างให้ส่วนนั้นได้

จนทำให้ภาพพื้นหลังดูสว่างมากเกินไปค่ะ
สำหรับเทคนิคในการถ่ายภาพเซลฟี่นะคะ
เราควรจะยืนอยู่ในจุดที่ทิศทางของแสง

เพื่อทำให้ภาพเซลฟี่ของเราไม่มืดจนเกินไป

ลองไปใช้ดูกับสมาร์ทโฟนคู่ใจ

ถ่ายภาพคู่กับแสงสียามค่ำคืน
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้ออกมาสวยปัง
ไม่ต้องกลัวหน้ามืดค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน